ที่จังหวัดจันทบุรีนะฮะมีรถเก่งคันหนึ่งไปจอดอยู่ข้างทาง
แต่ดันมีสีสเปรย์พ่นคำด่าเต็มรถไปหมดเลย
คุณผู้ชมไปดูหน่อยว่ามันน่าจะเป็นเรื่องราวของผัวผัวเมียเมีย
หรือว่าเป็นคู่อลิหรืออย่างไร
นี่ฮะเราก็พยายามอ่านแล้วมันเป็นคำคำด่าที่ค่อนข้างจะแรงเหมือนกันแหละนะฮะ
แต่ว่าสภาพรถทำไมมันมีความพังความอะไรแบบนี้เยอะแยะไปหมดเลย
บางอย่างมันออกไม่ได้นะต้องขออนุญาตที่จะเบอร์เอาไว้หน่อย

เป็นรถเก๋งปริศนามีคนไปจอดทิ้งเอาไว้ริมทางในพื้นที่หมู่สิบสาม
ตำบลครองนามรายอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีครับ
เป็นรถเก่งวีออสสีขาวทะเบียนกไก่ททห้าสองเก้าสี่จันทบุรี
สภาพนี่ก็โอ้โหฝั่งด้านหน้าขวานี่รอยชนแตกยับเลยกันชนหลุดไป
กระจกก็แตกมีรอยร้าวเต็มไปหมด
ที่สำคัญรอบรถเนี่ยมันมีสเปรย์สีแดงพ่นคำด่าเต็มไปหมด
ชาวบ้านผ่านไปผ่านมาก็สงสัยว่ารถใคร มาจอดทำไม
มันมีคำว่าอะไรอะมีเมียหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละฮะ
นะฮะแล้วคนก็ถ่ายลงในโซเชียลเราก็ไปเห็นก็เลยตามไปดูนะครับ
หลังจากที่ภาพนี้ถูกแชร์ไปปรากฏว่ามีคนไปขุดเจอเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
ซึ่งจอดรอไฟแดงนี่โอ้กระเด็นเลยขาชี้ฟ้าเลย
อันนี้มันแยกสารกลางจังหวัดจันทบุรีคนถูกชนเป็นนุ่มอาชีวะเขาบาดเจ็บ
นักข่าวตามไปหาคนเจ็บเขาบอกว่าตอนนั้นคนที่มาชนเขาเป็นชายวัยกลางคน
หลังถูกชนก็คนขับก็ลงมาถามถ่ายอาการแล้วก็ไกลเกลี่ยรับผิดชอบพาไปหามงหาหมอจบกันไปแล้ว
ตอนนั้นน่ะไม่ได้ติดใจอะไรรถก็ยังเป็นขาวไม่ได้มีการพ่นโดนดงโดนด่าอะไร
จนกระทั่งสองวันต่อมามีข่าวว่ารถคันนี้ทะเบียนเดียวกันไปจอดอยู่ข้างทางแล้วมีสภาพเหมือนมีการถูกสเปรย์พ่นด่าอย่างที่เห็น
ซึ่งเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์นั้นนะครับถูกชนแล้วก็จบไปแล้วนะครับ
ทีนี้ไปถามรปภของบริษัทเอกชนซึ่งอยู่ใกล้กับจุดที่พบรถชื่อว่านายสานิตเขาบอกว่ารถคันนี้ไปจอดทิ้งเอาไว้ตั้งแต่สามทุ่มของวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้ว
เพื่อนที่เข้ากะก็บอกว่าเห็นคนมาจอดทิ้งไว้แต่ไม่เห็นคนขับว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
พอเช้าเดินมาดูก็พบว่าประตูมันล็อกอยู่ครับด้านในรถก็ไม่มีคนนะฮะตอนที่ไปพบรถเนี่ยเห็นว่ามันมีสเปรย์พ่นด่างอยู่รอบคันแล้ว
จากข้อความที่อ่านดูเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเรื่องของผัวผัวเมียเมียนี่แหละครับนะฮะเพราะมันมีข้อความเรื่องของมีเมียคนนั่นคนนี้อะไรอย่าง
เงี้ยนะฮะเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะก็เลยให้ตำรวจมายกรถไว้ไปที่สภ.เมืองจันทบุรีก่อนเบื้องต้นเจ้าของรถยังไม่แสดงตัวครับนะเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบจากทะเบียนแล้วก็ติดต่อให้เจ้าของรถมารับรถไปนะครับ